ท่านผู้ชมครับช่วงนี้นะฮะเราดูเรื่องของรถยนต์คันหนึ่งนะครับ
สีขาวคันหนึ่ง ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ
อยู่อยู่ก็ขับปาดหน้ารถกระบะแล้วก็ใส่เกียร์ถอยหลัง
ถอยหลังมาชนกระบะไม่ยั้งนะฮะสามครั้งติดติดกันนี่นะฮะ

ครั้งแล้วนะฮะ

นี่ชนจนกันชนกระเด็นขนาดนี้เลยเหรอคะ

ครั้งที่สามเสร็จก็ไปเลยนะฮะเจ้าของรถกระบะบอกว่าพยายามขับตาม
ชักมีดออกมาขู่อีกนะจังหวะที่ขับตามไปเนี่ย ชักมีดเอามาขู่
แล้วก็หนีมุดหายไปนู่นเลยนะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าของรถกระบะนะครับก็เลยเอาคลิปหลักฐานนี้ไปแจ้งความนะครับ
ที่สพสเม็ดนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะฮะ
แล้วก็เอาคลิปมาลงทางโซเชียลเพื่อให้ผู้คนช่วยกันแจ้งเบาะแสหน่อย
ถอยหลังชนเข้าไปสามครั้งเอามีด ชูขู่ขึ้นมานะครับแล้วก็ขับหนีไป
เหตุการณ์นี้นะครับเจ้าของคลิปบอกว่าเกิดขึ้นยี่สิบแปดธันวาคม
ที่หน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่ชนบุรีนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี ไปถามผู้คนที่อยู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุก็เห็นเหตุการณ์นะอย่างคุณป้าเนี่ยฮะ
คุณป้า ขายของอยู่ตรงนี้นะครับบอกว่าเห็นรถสองคันเนี่ยขับตามกันมาจากหลังห้าง
พอมาถึงจุดทางโค้งก็เลี้ยวซ้ายกันตามปกติ รถกระบะเนี่ยไปหยุดชะลอตรงทางม้าลายเพื่อให้คนเดินข้ามถนน
แล้วรถเก๋งฮอนด้าแจ๊สสีขาวที่ขับตามมาอาศัยจังหวะเนี้ย
ขับอ้อมขึ้นไปอยู่ข้างหน้ารถกระบะ
แล้วก็ตามคลิปเลย ถอยชนสามครั้งแล้วก็ขับหลบหนีไป
คันที่จะถอยชนอะมันปาดไปปาดหน้าแล้วก็แล้วก็พอถึงพอโผล่
ตกป้ายเหลืองเขาก็ชนปั้งปั้งปั้งสามครั้ง
ขับมาตอนแรกมันไม่ไหวนะก็ขับรถมันเยอะขับตามกันมาเรื่อย
รถมันเยอะ เหมือนจะเหมือนต้องมีเรื่องมามาก่อนอะ
ไม่งั้นเขาไม่มาชนอย่างนี้เพราะรถมันโอ้โหมันบุบเยอะ
มันพังเยอะอะ ดูท้ายพังเยอะเลยอะ
ท่านผู้ชมครับมีเจ้าของบ้านหลังหนึ่งนะฮะ
หลังจากที่รถทั้งสองคันไปจอดกันอยู่หน้าบ้านที่เห็นในคลิปนะฮะ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเป็นช่วงเกือบสักเที่ยงแล้ว
ตอนนั้นเนี่ยป้าบอกว่าป้านอนอยู่ในบ้าน
แล้วอยู่อยู่ได้ยินเสียงรถเบรกเสียงดังก็รีบออกมาดูปรากฏว่า
เห็นรถเก๋งฮอนด้าแจ๊สสีขาวสภาพท้ายรถพังเสียหาย
แต่ว่าเป็นฝ่ายกำลังขับหนีออกไปแล้วมีกระบะนะ
สภาพหน้ารถพังเสียหายมาจอดคาประตูบ้านป้าอยู่
นะฮะตรงนี้นะครับ เป็นรถกระบะขนส่งพัสดุนะครับ
รถมีผู้ชายกับผู้หญิงนะฮะโดยผู้ชายที่เป็นคนขับรถ
ก็เล่าให้ฟังนะครับทุกผู้ชมครับ เขาบอกว่าถูกรถแจ๊สเนี่ย
ขับมาขวางหน้าแล้วถอยชนแล้วก็ขับไล่ตามมาถึงหน้าบ้านป้านะครับ
ที่รถแจ๊สเนี่ยจะขับหนีไป ผู้เสียหายบอกว่า
คนขับรถแจ๊สเอามีดมาขู่ด้วยระหว่างขับไล่ตามไป
ชาวบ้านคนอื่นอื่นก็บอกนะครับบอกว่าคนขับรถเก๋ง
ลักษณะท่าทางคนขับเหมือนกับเมายาเสพติด
รถมันก็เบรกเสียงดังสนั่นเลยแล้วมันก็โค้งไม่โค้งโค้งเกือบไม่เข้า
แล้วก็ขับเลยไปแล้วอีกคันที่โดนชนอะก็วิ่งตามมาตามมาทีนี้ป้าก็นึกก็เบรก
ไม่เข้าอีกเบรกไม่เบรกไม่ได้ก็เขาเบรกอยู่แต่หัวเขาน่ะบี้แวนมาเลยบี้เปิดกระโปรง
เปิดเลยนะเขาบอกแล้วเขาลงมาเขาบอกว่าชนผมอะทีนึงแล้วผมว่าแล้วแล้วเขาก็
ขึ้นรถไปแล้วมาซ้ำอีกสองทีแต่คนคนที่โดนชนอะเขาเล่าเขาบอกว่ามันจะเอามีดแทง
ผมด้วยแต่ไม่แต่เห็นมันไม่เห็นภาพอะ นั่นแหละเหมือนกับคนเมายา แล้วก็กระจกไม่ปิดอะ
เปิดแล้วเขาบอกเขานั่งอยู่ตรงข้างบ้านแล้วเขาเห็นก็เหมือนคนเมายาอะไรแค่นั้นแหละ
ผู้ชายคนเดียว ส่วนคนขับกระบะนะครับที่เป็นเจ้าของคลิปนะครับ บอกกับเรานะฮะ
เราก็ สอบถามข้อมูลนะครับเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเดินทางไปส่งของที่ห้างที่
ชนบุรีส่งของเสร็จกำลังจะกลับแล้ว ระหว่างทางไปเจอรถเก๋งแจ๊สสีขาวขับมาข้าง
แล้วรถกระจกลงมาพร้อมกับโชว์มีดคล้ายจะข่มขู่ ตอนนั้นก็เลยให้รถเก๋งเนี่ยเหมือน
กับเขาก็จอดรถแล้วพยายามที่จะแบบให้รถเก๋งเนี่ยแซงไปก่อนนะคิดว่าเออสงสัยจะรีบ
คิดว่าเออเอามีดมาโชว์ขู่อะไรก็ว่าไปอยากไปก็ไปแต่เรื่องมันไม่จบครับเพราะระหว่าง
ไปติดไฟแดงเนี่ยอยู่อยู่รถแจ๊สคันนี้ไม่รู้มาจากไหนอีกนะครับขับมาปาดหน้าแล้วก็
ถอยชนสามครั้งตอนนั้นก็ยังงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่อง
อะไรกับใครมาก่อนไม่รู้จักผู้ชายที่ขับรถแจ๊สคันนี้ด้วยไม่รู้เหมือนกัน

นาเขาว่ามันคืออะไรแต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้ไปตอบโต้อะไรเขาเราก็เราก็คิดในใจว่า

แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเรียนเป็นร้านเขาคืออะไร
คนขับรถกระบะบอกนะครับว่า
อยากจะให้ตำรวจเนี่ยตามตัวคู่กรณีให้เจอนะฮะ
เพราะว่ารถที่ถูกชนเนี่ยรถที่เขาขับมารถกระบะเนี่ยเป็นรถบริษัทนะครับ
แล้วมีประกันชั้นสามฮะเพราะฉะนั้น ถ้าตามคู่กรณีไม่เจอเนี่ย
ทางบริษัทเขาบอกว่าเขาไม่รับผิดชอบค่าเสียหาย

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เลยแจ้งความไว้ที่สพเสม็ดนะฮะ โอ้โห